เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีชมข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
ชาวเน็ตเขาแห่แชร์คลิปเตือนภัย
นี่มันถนนหรืออะไรกันแน่
เพราะมันพังเสียหายขนาดหนักนะครับ
เป็นถนนทางหลวงหมายเลขสิบสอง
ตอนวังทองเข็กน้อยจังหวัดพิศนุโลก
ซุดตัวพื้นผิวถนนเนี่ย
แตกเป็นรอยแยกยาวกว่า๑๐๐เมตร
เจ้าหน้าที่ปิดช่องการจราจรสองเลน

ให้ซ่อมแซมถนนแห่งนี้โดยเร็ว

นี่คือสิ่งที่เคยเป็นถนน
เส้นละเส้นนี้เขาเป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะคะ

ไปเที่ยวนี่ร่องแก่งลำน้ำเข็กไง
แต่ตอนนี้พังสุดเสียหายขนาดนี้แล้ว
เป็นภาพที่ชาวเน็ตเขาเอามาแชร์กันนะฮะ
เตือนเลยบอกว่าถนนทางหลวงสุดหนัก
พังยับเยินพื้นผิวถนนเสียหาย

เป็นระยะทางยาวกว่า๑๐๐เมตร

ตอนวังทองเข็กน้อยที่พิศนุโลกนะครับ
เนื่องจากถนนสายนี้เป็นทางขึ้นลงเขา

ดินถูกน้ำกัดซะจนซุดตัว

เป็นระยะเวลา๑ปีครับ

มีเพียงแค่นำแท่งแบรีเออร์มากั้นไว้เท่านั้นเองนะครับ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังผู้โพสต์

เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงพิศนุโลกที่สองวังทอง
ได้ชี้แจงมายังผู้โพสต์แล้วเหมือนกัน
โดยมีข้อความชี้แจงกลับมาทางโซเชียลนะ
บอกว่าขณะนี้ได้ตัวผู้รับจ้างแล้ว
อยู่ระหว่างรองงบประมาณโอนมา
เพื่อลงนามเซ็นสัญญาต่อไป
จึงขออภัยมาณโอกาสนี้นี้

คือผู้โพสต์บอก๑ปีแล้วนะ

แล้วถ้าต้องแบบรองบประมาณโอนมา
ลงนามเซ็นสัญญาอีกจะอีกสักเท่าไหร่นะครับ
ก็คือยังเดินทางได้อยู่แต่เขากั้นไว้ไง

แล้วก็ทางหลวงเขาฝากเตือนพี่น้องประชาชน
ที่ขับรถใช้ถนนเส้นนี้นะฮะ

เพื่อเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่
บนถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองด้วยนะครับ
นายเจษฎาบุญรอดผู้อำนวยการแขวงทางหลวงพิศนุโลกที่สองวังทองเปิดเผย
บอกเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจเส้นทางหลวงหมายเลขสิบสองที่เกิดเหตุซุดตัวแล้ว
พบว่าสาเหตุเกิดจากฝนตกหนักสองระลอก
ทำให้ดินบริเวณนี้อุ้มน้ำและซุดตัวเป็นระยะทางยาว
ซึ่งได้มีการเจาะสำรวจชั้นดินเมื่อปลายปีที่ผ่านมาแล้วด้วย
ดำเนินการขออนุมัติงบประมาณไปที่กรมทางหลวง
ตอนนี้ได้รับอนุมัติงบประมาณมาแล้วนะคะ สามสิบห้า ล้านบาท
เพื่อดำเนินการซ่อมแซมถนนต่อไป
โดยวิธีการซ่อมแซมก็จะบรื้อโครงสร้างถนนทั้งหมด
แล้วก็อัดบทใหม่และใช้วัสดุเสริมแรงดินมาช่วย

โดยจะเซ็นสัญญาจ้างเหมาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม

จากนั้นจะสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ทันที
เมื่อกี้เราก็ตั้งข้อสังเกตไว้
โอ้โหแล้วได้งบมากว่าจะโอนงบกว่าจะเซ็นสัญญากัน

และซ่อมทันทีนะครับ ใช่ฮะ สามสิบห้าล้านบาท